เอาล่ะคุณผู้ชมเราย้อนไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
การที่แตงโมพลัดตกเรือ
แล้วก็ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มกว่า
ถ้าย้อนไทม์ไลน์กันชัดแบบนี้เลย
คือแตงโมนิดาดารานักแสดงชื่อดัง
ก็ไปร่วมในการรับประทานอาหารกับกลุ่มเพื่อน
ที่สามโคกจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ลงเรือเพื่อจะล่องแม่น้ำเจ้าพระยา

ทุ่มเมื่อคืนนี้เป็นช่วงแรก
จนกระทั่งถึงบริเวณสะพานสังฮีลอดสะพานพระรามเจ็ด
ช่วงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ปรากฏว่าแตงโมนิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังจากนั้นนะฮะสี่ทุ่มเนี่ยนะครับ
เพื่อจะตามหาว่าแตงโมพลัดตกในจุดไหนกันแน่

เพื่อนได้มีการวนเรือหาแตงโมอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที
ซึ่งจุดนี้เองมีพยานที่นั่งอยู่ท่าเรือใกล้
แล้วก็มีเสียงถามกันเสียงดังมาจากบนเรือ
ว่าโมหายไปไหนโมหายไปไหน
ก่อนที่จะมีการวนหา
และคนบนเรือต่างก็ตะโกนเรียกโมโมนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเราลองดูเหตุการณ์ซึ่งเป็นคลิปที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้นี่

นะฮะเขาก็ได้ยินนะว่าคนบนเรือกำลังตะโกนหา

ถ้าคุณผู้ชมได้ยินนะจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้ชายอยู่ในเรือ
ตะโกนโมโมนะครับ
คือเป็นการวนเรือหา
และทีนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปกันไว้ได้
เขาบอกว่าจริงถ้าจะวนเรือหาแบบนี้
ต้องมีไฟสปอร์ตไลท์ส่อง
จนกระทั่งประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบ
เพื่อนของแตงโมซึ่งอยู่บนเรือ
ได้มีการแจ้งทีมกู้ภัยให้ช่วยมาค้นหา
เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนะฮะทีมกู้ภัยร่วมกระตันยู
ได้มาถึงที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เริ่มออกค้นหา
ขณะเดียวกันกลุ่มเพื่อนแตงโม
ซึ่งจริงก็ขับเรือมาจอดที่ท่าเรือนี่
เรือลำนี้เป็นเรือที่แตงโมนั่ง
มีเพื่อนอยู่ด้านบนเห็นว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พยายามซักพยายามสอบถามเพื่อนผู้หญิงของแตงโม
ว่า คนที่ตกน้ำตกท่าลงไปเนี่ยคือใครอะไรยังไงตกไปในลักษณะไหน
เพื่อนผู้หญิงคนนี้นะฮะก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่การให้ข้อมูลยังไม่ชัดเจน
คุณผู้ชมลองฟังเสียงกันนะฮะ ไม่ใช่ตอนที่เราเราแจ้งเขาเนี่ยเขาเข้ามาคุยข้อมูลกับเรา ว่าตกกลางแม่น้ำอ่าแล้วก็ไม่เห็น
ข้อมูลจากคนที่อยู่บนเรือนะครับ
ก็ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเธอแล้วก็เพื่อนทั้งหมดบนเรือเนี่ย
มีอยู่หกคนเป็นชายสามคนเป็นหญิงสามคน
ซึ่งหนึ่งในหญิงสามคนก็คือแตงโมนั่นเองนะครับ
นั่งมากับเรือสปีดโบสต์ขับเล่นกันในแม่น้ำเจ้าพระยา
เมื่อมาถึงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม
ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรี
ปรากฏว่าแตงโมหายไปจากเรือ
เพื่อนบอกว่าไม่รู้ว่าแตงโมตกน้ำไปในจุดไหนนะครับ
หลังจากนั้นก็เลยเป็นคลิปที่เพื่อนของแตงโมเนี่ย
พยายามที่จะวนเรือขับเรือหาแตงโมเองนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนนทบุรี
แล้วก็ทีมกู้ภัยร่วมกระตันยูมาถึงที่ท่าเรือ
แล้วก็ปฏิบัติการทันทีในการค้นหาแตงโมนะครับ
แล้วก็แม่ของแตงโมรวมถึงพี่ชายของแตงโม
ได้เดินทางมาเกาะติดการปฏิบัติการในการค้นหานะครับ
พอแม่ของแตงโมมาถึงพี่ชายแตงโมมาถึงปรากฏว่า
ไม่เจอกลุ่มเพื่อนที่นั่งเรือกันมาแล้วนะ
คนขับเรือก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ
แม่แตงโม มาค้นหาด้วยใจจดใจจ่อ
มาร่วมรับฟังทีมปฏิบัติงาน
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็คือพี่ชายของแตงโม
พี่ชายของแตงโมบอกว่าโอ้โหอยากเจอคนขับเรือจัง
อยากจะถามเหตุการณ์ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แต่มาถึงก็ไม่เจอคนขับเรือแล้วนะครับ
เฝ้ารอปฏิบัติการอยู่นานในการที่จะหาลูกให้เจอนะครับ
คุณแม่ของแตงโมก็เฝ้ารอใจจดใจจ่ออย่างที่บอกไป
กระทั่งเวลาประมาณตีสี่ยี่สิบ
คุณแม่ของแตงโมได้รับโทรศัพท์ปริศนาจากคนในสายนะครับ
แล้วก็ได้คุยกัน ได้คุยถามถ่ายกันประมาณว่ายังไม่เจอน้อง
แล้วก็แม่และพี่ชายได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะฮะ
ต่อมาเวลาตีสี่สามสิบสามนาทีเจ้าหน้าที่ยังระดมทีมค้นหาต่อเนื่อง
โดยมีเพื่อนมีพี่มีน้องในวงการบันเทิง
คุณบีมสรรยูเปิ้ลนาคอนและทีมเจ็ดสกีตายสายทาน
ก็มาช่วยค้นหาดารานะครับ
ไปนิดหนึ่งตอนที่คุณแม่โทรศัพท์
เมื่อกี้ขอภาพคุณแม่โทรศัพท์นิดหนึ่ง

คือนักข่าวก็พยายามที่จะแบบอยากรู้

คุณแม่ได้แต่คุยกับคนในสายว่ายังไงนะฮะ
คือว่าเอออยู่ไหนจะมารับแม่เหรอ
แม่เดินไปหาได้ไหม นะฮะ จะมารับไปไหน

หลังจากนั้นเรื่องของการค้นหาเพื่อนในวงการช่วยกันค้นหา
คุณบีมสรรยูเอาเจ็ดสกีมาช่วยค้นหา

คุณตายสายทานอยู่มูลที่อยู่แล้ว
ก็มาช่วยค้นหาเหมือนกันนะครับ

กระทั่งเช้าวันนี้เจ็ดโมงครึ่ง
ทีมค้นหาได้ประกาศยุติการค้นหาชั่วคราว
เนื่องจากกระแสน้ำมันไหลวนแล้ว
แล้วก็พอฟ้าสว่างมีการเดินเรือพาณิชย์
เดินเรือสัญจรในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจำนวนมาก
นั่นคืออุปสรรคในการค้นหาอีกนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการขึ้นมาวางแผน

ใช่ค่ะ หยุดพักไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
โมงครึ่งถึงจะเริ่มปฏิบัติการกันใหม่
ใช่ค่ะ ซึ่งแปดโมงครึ่งเนี่ยนะคะทางกู้ภัยทางน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูปทุมธานี
เขามีการสับเปลี่ยนกำลังกันกับชุดเมื่อคืนนี้แล้ว
ทีนี้การค้นหาตอนเช้าเนี่ยนะคะเขาจะเป็นการค้นหาจุดใต้น้ำ
เพราะว่าพื้นที่ตรงจุดที่คุณแตงโมตกลงไปนั่นน่ะ
ความลึกมันระดับประมาณสิบหกเมตร
ทีนี้วิธีการที่เขาจะค้นหาเขาจะใช้ค้นหาลักษณะทางขวาง
คือต่อตัวคล้ายอวนลากไปขึ้นทางเหนือ
ซึ่งทิศทางของน้ำไหลในช่วงเช้าคือไปทางนั้น
อันนี้คือเป็นการปรับแผนช่วงเช้า
แล้วตอนแปดโมงสี่สิบกองทัพเรือเอง
ก็ยังส่งทีมประดาน้ำกองทัพเรือออกมาช่วยค้นหาอีกแรงหนึ่ง
ทีนี้เขามีการประชุมกันมีการวางแผนกัน
กับชุดนักประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกับตันยู
ต้องช่วยกันค้นหาต่อไปด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะปฏิบัติการค้นหาเนี่ย
ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่สี่ทุ่มสี่สิบนาที
จนถึงตอนนี้ค่ะสิบเอ็ดโมงสิบสองนาที
การศูนย์หายหายไปประมาณสิบสองชั่วโมงกว่าแล้ว

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูปฏิบัติการค้นหาล่าสุด
จากทีมข่าวของเราที่เกาะติดบรรยากาศอยู่นะคะ
คุณกริตภัทรผิวระมนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานสดจากท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี

ในการค้นหาตัวคุณแตงโมนะครับบริเวณแม่น้ำเจ้าพญาแห่งนี้
ต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำนะครับ
ได้เสริมกำลังกับทางนักประดาน้ำจังหวัดประทุมธานี
เพื่อเสริมกำลังนะครับในการกระจายการค้นหาตัวคุณแตงโม

ซึ่งภารกิจนี้ได้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเช้า
นะครับภารกิจนะครับได้เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำนะครับได้วางแผนการดำน้ำในช่วงเช้า
ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ
จากมูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
แล้วก็ได้มูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดประทุมธานี

เพื่อช่วยระดมกำลังค้นหาคุณแตงโมนั้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับได้ใช้วิธีการนำเรือไปวางทุ่น

จากจุดที่เพื่อนของคุณแตงโมให้ข้อมูลว่า
พลัดตกจากร่องน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
โดยทีมหนึ่งเนี่ยจะแบ่งกำลังลงทั้งสองด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ทั้งทางฝั่งมุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ดแล้วก็มุ่งหน้าสะพานพระรามห้าครับ
ส่วนอีกทีมเนี่ยจะดำน้ำลึกลงไปบริเวณใกล้ท่าเรือเนี่ยแหละครับ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ใช้วิธีต่อตัวนะครับดำน้ำแล้วก็เดินเรียงหน้ากระดาน
พร้อมกับกางแขนใต้น้ำนะครับโดยมีการกำหนดขอบเขต
การค้นหาไว้เบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ระยะห้าร้อยเมตรครับ
ซึ่งการค้นหานะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงแรกครับ
ก่อนจะขึ้นมาเติมออกซิเจนแล้วก็ลงไปปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่อง
นะครับแล้วก็ขึ้นมาเติมออกซิเจนอีกรอบหนึ่งครับ
รวมใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ยเกือบสองชั่วโมง
ครับแต่ก็ดูเหมือนยังไร้วิแววในการพบตัวคุณแตงโมครับ
ซึ่งช่วงสายที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมคุณเต้มงคลกิจ
ได้ลงพื้นที่มายังจุดค้นหา
พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการค้นหาคุณแตงโมได้อย่างปลอดภัย

ว่าตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่แถวนี้มาเป็นเวลานาน
ได้รับแจ้งเรื่องคนตกน้ำตกเรือเสียชีวิตเป็นประจำ
ขณะเดียวกันนะครับยังพูดถึงเรื่องของดวงของคนด้วยว่า
หากใครเนี่ยดวงไม่แข็งนะครับ

เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้ครับ
ซึ่งคุณเต้เนี่ยก็ยังหวังนะครับว่าการค้นหาครั้งนี้

พร้อมกับพบเจอคุณแตงโมได้อย่างปลอดภัยครับ

ก็ พูดถึงง่ายเนี่ยคือมันอันตรายมาก
แล้วก็ ตรงนั้นตรงสะพานพระราม พระรามเจ็ดแล้วก็พระรามหกอะ

ไม่ใช่ไม่ใช่ คนตายเยอะจริงๆ

ในช่วงโควิดนี้มาโดดน่าจะร่วมร้อย
ตายเพราะโดดน้ำไม่ได้อุบัติเหตุจากเรือตกเรืออะไร

แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยพอขึ้นบนสะพาน
ปุ๊บมันก็จะแป๊บแล้วก็อยู่ดีกระโดดลงไปเลย

ที่เรายังไม่ได้เจอก็ถือว่ายังมีชีวิตอยู่
จะได้มีกำลังใจในการค้นหากันทุกคน
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าอุปสรรคในวันนี้นะครับ

ยังเป็นเรื่องของกระแสน้ำที่พัดแรงอย่างต่อเนื่อง

ดูไปที่ทางบริเวณแม่น้ำเจ้าพญานะครับ
ตลิ่งแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะขึ้นสูง
แล้วก็มีการพัดแรงนะครับ

ต้องบอกว่านี่คืออุปสรรคที่เป็นปัญหามากๆ

ซึ่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่
ได้ขึ้นมาบริเวณที่ท่าน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่มีการค้นหาเกือบสองชั่วโมงนะครับ

เกี่ยวกับการค้นหาว่าการค้นหาภายในใต้น้ำเนี่ย

เนื่องจากมีกระแสน้ำพัดแรงแล้วก็ทำให้ตัวของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไหลไปกับกระแสน้ำครับคุณผู้ชม
ซึ่งคาดว่าเนี่ยหลังจากช่วงบ่ายเนี่ย

ปรับแผนในการค้นหาคุณแตงโมอย่างต่อเนื่อง

เมื่อสักครู่นี้มีเรื่องที่ค่อนข้างตื่นเต้นอีกหนึ่งอย่าง
คือมีการรับแจ้งมาจากทางเจ้าที่กู้ภัยนะครับ
ว่า พบ วัตถุบางอย่างบริเวณสะพานพระรามห้านะครับ
ซึ่งเมื่อกี้ได้มีการนำเรือออกไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเราก็ได้รับแจ้งจากทางเจ้าที่เช่นเดียวกันเมื่อสักครู่นี้เลยว่า
ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่คุณแตงโมนะครับ
ตอนนี้ทางเรายังมีความหวังที่จะทำให้คุณแตงโมเนี้ยยังปลอดภัยอยู่
ไทยรัฐทีวียังเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
มีความคืบหน้ายังไงจะรายงานกลับไปทันทีครับคุณผู้ชม
อัธวิทย์ถ่ายภาพกฤตพัฒน์ ผิวรมนรายงานสดจากท่าเรือพิบูลสงคราม
ขอบคุณนะครับ ปฏิบัติการในการค้นหาคุณแตงโมเนี่ยก็มีอุปสรรคมากมายนะฮะ
คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในการค้นหามีช่วงจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะที่น้ำนิ่ง
ชั่วโมงเท่านั้นในการที่เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาในสองชั่วโมงที่น้ำนิ่งนะครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นใกล้จะรุ่งเช้าเนี่ยน้ำจะลดเพราะว่าน้ำจะไหลออกสู่ทะเล
ใต้น้ำมันจะแรงมากนะครับและทีนี้ก็เลยต้องมีการหยุดปฏิบัติการ
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะเรื่องของอุปสรรคที่สำคัญคือจุดและพิกัดในการค้นหา
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าการที่เพื่อนของคุณแตงโม ไม่สามารถระบุพิกัดได้ชัดเจน
ว่าคุณแตงโมเนี่ยพลัดตกน้ำจุดไหนกันแน่ อันนี้แหละครับมันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะสโคปพิกัดเอาไว้ได้ ค่ะ
ถ้าบอกว่าถ้ารู้พิกัดนะ ทีมก็พร้อม คนก็พร้อม ยุทโธปกรณ์ก็พร้อมในการที่จะค้นหาได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งคือคุณตังโมตกน้ำไปเนี่ยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า เรื่องนี้ข้อมูลยังไม่ตรงกัน เพราะว่าคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโมเนี่ยบอกว่าคุณตังโมว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ทางพี่ชายเนี่ยบอกว่าคุณตังโมว่ายน้ำเป็นแต่ก็ไม่แน่ใจว่าว่ายน้ำแข็งไหมส่วนคุณแม่ของคุณตังโมบอกว่าลูกสาวน่ะว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เด็กๆนะคะ
นะครับล่าสุดมีกรมเจ้าท่านะที่ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องของการปิดกั้นน้ำเจ้าพระยาในช่วงนี้นะฮะเพื่อการค้นหาด้วยนะครับ
โดยรองอธิบดีกรมเจ้าท่านะฮะนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์นะครับเปิดเผย บอกว่าตอนนี้ได้มีการออกประกาศในการควบคุมการจราจรทางน้ำส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ขอให้ผู้ควบคุมเรือเรือบรรทุกสินค้า

และเรือสำราญที่เดินผ่านบริเวณดังกล่าว

มิให้นำเรือเข้าใกล้ให้เดินเรือช้าและเบา
และให้เดินเรือชิดฝั่งทางด้านทิศตะวันตก

จนกว่าการปฏิบัติการใต้น้ำจะแล้วเสร็จนะครับ
ทางนี้ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
ควบคุมการจราจรทางน้ำอย่างเคร่งครัดด้วยนะฮะ
ก็จุดที่สำคัญก็คือจุดบริเวณท่าน้ำนนทบุรี
แล้วก็บริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ดจุดใกล้เคียงตรงนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่องอินสตราแกรมของแตงโมนิดานะครับ
เมื่อวานมีความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อประมาณสองทุ่มนะครับ

คือคุณแตงโมได้โพสต์ภาพภาพนี้ฮะ
ภาพอยู่ริมชายหาดริมทะเลที่จังหวัดภูเก็ต
พระอาทิตย์ตกเพื่อที่จะขึ้นอีกครั้ง
คุณผู้ชมนี่เป็นข้อความที่มีความหมายพอสมควรนะฮะ
แล้วก็ทีนี้มีคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับจำนวนมากนะครับ
พอรู้ข่าวคราวตั้งแต่เมื่อคืนว่าคุณแตงโมพัดตกแม่น้ำเจ้าพญาไป
ก็เข้ามาร่วมส่งกำลังใจคอมเมนต์กันในโพสต์นี้อย่างล้นหลามนะครับ
ขอให้ดาราสาวคุณแตงโมปลอดภัย
คุณฟลุ๊กเกิกพลดีเจบุ๊กโกะคุณนายนพัฒน์คุณกะแตอาสยาม
คุณหวายปัญญาริสาและคนอื่นอีกมากมายนะครับ

ขณะที่แอนนาทีวีภูได้มีการโพสต์ภาพ
ว่ามีการปักทูบอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

รอนะรอจนกว่าจะเจอต้องไม่เป็นอะไรนะเธอ

อีกคนนึงนะคะคุณผู้ชมที่คุณตังโมมีการแท็กไปถึง
ตอนที่คุณตังโมโพสต์ล่าสุดเนี่ยนะคะก็คือ
แฟนนุ่มของเธอซึ่งเราเข้าไปดูในไอจีของแฟนนุ่มเนี่ยนะคะ
คุณเบิร์ตแฟนคุณตังโมเนี่ยก็มีการโพสต์ในไอจีสตอรี่
เป็นภาพนี้เลยค่ะภาพกลางแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความระบุเอาไว้บอกว่าเธออยู่ไหน
ทุกคนเขาเป็นห่วงมากนะอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของแฟนของคุณแตงโมนะคะ
อืมนะครับ เดี๋ยวเราก็ยังคงเกาะติดปฏิบัติการนี้อยู่นะฮะ
เพราะว่าเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจนะฮะ
แล้วก็อยากส่งกำลังใจให้ครอบครัวของคุณแตงโมหวังว่าทุกคนนะ
หวังว่าจะมีปฏิหารในการเจอคุณแตงโมนะฮะ ใช่ค่ะ